หนึ่งวัดที่จะพาไปวัดดังเหมือนกัน
วัดสว่างอารมณ์นครปฐมจ้า
ต้องพาไปจุดนี้นะถ้าไปวัดสว่างอารมณ์นะ
อีกหนึ่งจุดที่ต้องไปนะขอพรเจ้าแม่ตะเคียนโบราณอายุสองร้อยปี
บรรยากาศนี่โอ้โหนักเสี่ยงโชคทยอยเดินทางกันมาขอโชคกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายไง
โค้งสุดท้ายแบบนี้คนก็ยิ่งทยอยเดินทางกันมาอยู่นะ
บริเวณนี้คือต้นตะเคียนทองขนาดสองคนโอบอายุเนี่ยสองร้อยปี
แล้วตั้งอยู่ด้านหน้าของสาราการประเรียน
ที่เจ้าของบ่อทรายในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ให้เขาเหมือนแบบว่า ให้หลวงพ่อพระอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดัง
อันเชิญท่อนตะเคียนนี้ขึ้นมาจากบ่อทราย
แล้วก็ให้เอามาตั้งไว้ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้ว
คือปัจจุบันเนี่ยนะคะชาวบ้านก็มีความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์แหละ
เห็นไหมสังเกตดูก็จะนำแป้งมาโรยกัน
มาลูบคลำถูหวังว่าจะได้เลขเด็ดกลับไปนั่นแหละ
คุณผู้ชมซึ่งผู้ที่ได้รับโชคก็จะมาแก้บนกัน
ก็มีเหมือนกันนะคนที่มาแก้บนก็ส่วนใหญ่จะนำชุดไทย
มาแก้บนมาถวายเจ้าแม่นะคะเขาบอกว่าชุดไทยนี่แน่นมาก
ราวแขวนนี่เต็มแล้วถ้าใครจะมารอบต่อไป
ขอให้บนบานสารกล่าวว่าจะมาบริจาคลาวนะคะ
ไม่เห็นนะนะให้ไปเขย่าเซียมซีสิ
ก็เลยลองไปเขย่าดูตามที่คุณยายบอก
เฮ้ยไม้หล่นลงมาตั้งสามอัน

คือจริงเสี่ยงเซียมซีเขาเอาเลขเดียว
เอาใหม่สามอันไม่ได้

บางทีมันตกมาทั้งพวงก็มีเหมือนกันดิฉันเขย่าอะ
พรักยี่สิบอันอย่างนี้โอ้เยอะไป

ดียว ใครจะยังไงก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ